ก่อนที่จะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามานะครับเรามาย้อนดูนโยบายที่พักร่วมรัฐบาล
ได้หาเสียงไว้กับประชาชนในช่วงเลือกตั้งนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง

กรอบนโยบายทั้งสามด้าน สวัสดิการประชารัฐ มุ่งแก้ไขปัญหาสั่งสม
ปัญหาเฉพาะหน้าเติมโอกาสที่คนไทยควรจะมีตั้งนานแล้วแล้วไม่มี
วันนี้ต้องมี มีแล้วจึงจะสามารถมาร่วมกัน
พัฒนาสร้างสังคมที่เข้มแข็ง
พัฒนานำเศรษฐกิจก้าวไปในโลกใหม่ได้ก้าวทันโลก
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าสามพันธกิจยึดโยงกันครับ
นี่เป็นคำมั่นสัญญาจากภักดิ์พลังประชารัฐ
แก่นำจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้
กับการชูนโยบายประชารัฐเจ็ดสวัสดิการเจ็ดสังคมและเจ็ดเศรษฐกิจ
ขจัดความเหลื่อมล้ำสร้างความเข้มแข็ง
ทั้งการสารต่อนโยบายปัจจุบันอย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ขยายกลุ่มผู้รับบัตรให้ครอบคลุมมากขึ้น
เพิ่มค่าน้ำค่าไฟฟ้าและเงินซื้อสินค้าต่อเดือน
โครงการมันดาประชารัฐท้องปุ๊บรับปั๊บจนถึงอายุหกปี
แบ่งเป็นค่าคลอด หนึ่งหมื่น บาท เงินเดือนเดือนละ สามพัน บาท
และค่าดูแลบุตรเดือนละ สองพัน บาท
เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน
เงินเดือนปริญญาตรีเริ่มต้น สองหมื่น บาทต่อเดือน
ยกเว้นภาษีบุคคลธรรมดานานห้าปี
ด้านการเกษตรรับประกันราคาสินค้าเกษตรบางช่วงเวลา
ทั้งข้าวเจ้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน
ข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตัน
ยางพารา หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
และปาล์มกิโลกรัมละห้าบาท

ชูนโยบายแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
ประกันรายได้แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ภายใต้เกณฑ์ช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี
โดดเด่นหนีไม่พ้นเกิดปั๊บรับเงินแสน
เงินเด็กแรกเกิดคนละ ห้าพัน บาทในเดือนแรก
จากนั้นรับเดือนละ หนึ่งพัน บาทจนถึงอายุ แปด ปี
ประกันรายได้แรงงาน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี
โอนตรงเข้าบัญชีคือเบี้ยผู้ยากไร้แปดร้อยบาท
โครงการโฉนดสีฟ้าโฉนดชุมชนให้สิทธิ์จัดการตนเอง
เพื่อที่อยู่ที่ทำกินขยายโอกาสเกษตรกร
ให้ที่ดินสอปกรสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนของรัฐได้
ที่สร้างความฮือฮาคือนโยบายกัญชาเสรีของพักภูมิใจไทย
ด้วยการแก้กฎหมายยาเสพติดให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
เพื่อแก้จนสร้างเงินเข้ากระเป๋าครัวเรือนแบบถูกกฎหมาย
การันตีที่กิโลกรัมละ เจ็ดหมื่น บาท
ตั้งกองทุนเข้าระบบกำไรแบ่งปัน
เพิ่มรายได้ให้ชาวนาได้รับส่วนแบ่งกำไรจากการขายข้าว เจ็ดสิบห้า
โรงสี สิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ค้าข้าว สิบห้า
คำที่ว่าข้าวเปลือกถูกข้าวสารแพงชาวนาจนพ่อค้ารวยจะหมดไป
พร้อมกำหนดโคต้าการส่งออกจัดทำประกันภัยความเสี่ยง

อกจากนี้ยังมีมาตรการจูงใจ
หวังลดรถยนต์บนถนนลดปริมาณจราจรบนท้องถนน
ด้วยการให้พนักงานออฟฟิศทำงานสัปดาห์ละสี่วัน
ที่เหลือหนึ่งวันทำงานที่บ้าน
ทายาทมังกรการเมืองชาติไทยพัฒนา
ชูแผนปฏิบัติการหกด้าน
ส่งเสริมทายาทเกษตรกรเรียนฟรีถึงปริญญาตรี

กำไรการปลูกพืช ห้าพัน บาทต่อไร่

เพิ่มงบลงทุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งละสิบล้านบาท
เพื่อพัฒนาพื้นที่และชุมชน
สร้างศูนย์สุขภาพชุมชนทุกเขตจังหวัดทั่วประเทศ
จูงใจมาตรการทางภาษีและไม่ทอดทิ้งผู้สูงวัย
นโยบายที่เหมือนกันคือเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาท
พลังประชารัฐและประชาธิปัตย์
ขณะที่แกรปคาถูกกฎหมายผ่านแอปพลิเคชัน
มีภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์ที่ผลักดัน
ส่วนการขยายเวลาการเกษียณอายุต่างกันเล็กน้อย
โดยพลังประชารัฐขยายถึงอายุ หกสิบสาม ปี
ขณะที่ชาติไทยพัฒนาขยายถึง หกสิบห้า ปี
ทั้งหมดล้วนเป็นคำสัญญาที่สร้างความหวังให้กับประชาชน
แต่จะผลักดันเป็นรูปธรรมได้สำเร็จมากน้อยแค่ไหน
คนไทยทุกคนยังรอคำตอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน